เพราะมันเตรียมจะออก ตอนแรกจะออกทางนี้ ที่ปรากฏว่าขันเนี่ยค่ะมันกำลังจะออกแล้ว ตำรวจมัน

สมัครสัตว์
มันไปดูดแว่นจากยายไหมด้วยมันคือ
เพราะมันออกจากอันนี้ด้วย แสดงว่ามันต้องมาในร้านเราได้วะ นี่นี่ขึ้นมามีนี่ อืม
สักนิดเดี๋ยวมันจะมาในตั้งแต่ว่าอะไรวะ

อืม

นี่ตอนนี้
ตัดตัดสัญญาณไหมมีดไหมคะพี่ มีดนั้นจะเป็นมีดหรือปืน ใช่อะไรนะคะ มันติมันตื้อไหนป้านไม่ใช่ปืนนะ ถ้ามันไม่ได้เอาของ
มันมันใส่หมวก ไหมพรมเหมือนบางๆอะพี่ มันคล้ายๆถุงน่อง
คนหนึ่งเหมือนถุงน่อง ส่วนอีกคนนั้นยาว
ดูจากกล้องขวา